ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้เนี่ยก็ได้ฝากมุมมองถึงประชาชน
เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะคะวันนี้บอกว่า
ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่มีพักเพื่อไทยเป็นแก่นำและนำเสนอชื่อโดยพักเพื่อไทย
ประชาชนน่าจะรู้ถึงปัญหาของประเทศ
หากเป็นสถานการณ์ปกติไม่มีสวมายุ่งเกี่ยวก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จไปแล้ว
แต่พอมีสวเข้ามาก็มีข้อจำกัด
ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดของพรรคก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคอื่น
หากประชาชนเข้าใจถึงปัญหาและอยากให้มีรัฐบาลมาบริหารประเทศ
ก็อย่าสร้าง เงื่อนไข เ พื่อให้ประเทศไป ต่อผู้ ที่ ต้องการรับรอง นะครับ
ส่วนช่วงหาเสียงแต่ละพักก็ต้องการให้ประชาชนมาลงคะแนนให้
แต่พอได้รัฐบาลแล้วประชาชนจะมาบอกว่า
แต่ละพักไม่ทำตามสัญญาไม่ได้ไม่อยากให้คิดแบบนั้น
มองว่าการหาเสียงเป็นการกำหนดทิศทางของพรรคการเมือง
แล้วก็ยกตัวอย่างการสู้รบในสมัยอดีต
หากว่าแม่ทัพตายไปแล้วเราจะต้องฆ่าลูกทัพให้ตายไปด้วยเลยหรือ
ก็เปรียบเทียบกับพักรวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งตอนนี้ไม่มีผลเอกประยุทธ์เป็นแม่ทัพแล้ว
รวมถึงพักพลังประชารัฐที่ตอนนี้ก็ยอมแพ้แล้ว

พรรคเพื่อไทยก็สามารถดึงมาร่วมงาน

ถึงแม้ว่าวันนี้นายเศรษฐาจะถูกโจมตีเรื่องที่ดิน

วิงวอนประชาชนให้เข้าใจการทำงานของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้
เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดีมีความสุขค่ะ
ก็ ยอมแพ้แล้ว ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
พรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าหากว่าจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ก็ต้องดูว่าพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคพลังประชารัฐจะจัดตั้งได้หรือไม่
ถ้าจัดตั้งไม่ได้อีกก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก

อันนี้อันนี้เป็นคำถามของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะ
ซึ่งการจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องผ่าน ห้าร้อย เสียง
แต่ตอนนี้ใช้แค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากให้บ้านเมืองขับเคลื่อนไปได้